นายณรงค์โรจนโสธรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยพะเยา
ผู้บริหารบุคลากรและนิสิตมหาวิทยาลัยพะเยา ร่วมกับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพะเยา
จัดกิจกรรมเดินรณรงค์เชิญชวนประชาชนและนิสิตออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหาวิทยาลัยพะเยา
โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐและเอกชน สื่อมวลชนจำนวนกว่า ห้าร้อย คนร่วมเดินขบวน
เชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่มีสิทธิ์ออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้
โดยเดินรณรงค์ไปตามถนนหน้ามหาวิทยาลัยพะเยา และเข้าไปพบปะเชิญชวนกับชาวบ้านด้วย